ไปพักเที่ยวดีกว่าคุณผู้ชม

จมมาเขาโพสต์รูปนี้แล้วปรากฏว่าเพื่อนไปแซวเยอะมากเยอะมาก

เริ่มที่คนแรกเลยนั่นก็คือคุณหมากปรินนั่นเอง
นี่เขาเข้าไปแซวเนี่ยก็ไปถามไปกับแฟนป่ะครับเนี่ย

ตอบบอกว่าไปกับครอบครัวครับ
มีอีกคนอีกคนนึงอีกคนนึงนางเอกที่นางเคยร่วมงานกัน
คุณมิ้นท์ชะลิดาถามว่าเฮ้ยไปกับใครอะ
มาบอกไปกับที่บ้านเราก็ไปกับที่บ้าน

งงไปหมดเลยทำไมเขาไม่ตอบว่าไปกับพี่แจ๊กกะลีน

เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว

ถูกต้องนะคะโทรถามพี่อาเลยนะคะ
พี่อาคือผู้จัดการของณเดชน์แล้วก็เจมมา
คนดูแลเดียวกันบอกเลยโอ๊ยแจ๊กกะลีน
เจมมายังไม่มีแฟน
แล้วแก้วที่วางเนี่ยมันแก้วเขาบอกว่า

อย่าไปคิดว่าเป็นแก้วของสาวคนไหนใช่ไหม
ข่าวนี้มันทำให้พี่แจ๊กกะรีนมีพลังใจ
ในการใช้ชีวิตอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อไป ใช่ ดังนั้นเราก็มี เออ ก็คือน้องยังโสด อยู่โอ้โหรักของเขามาก
ความหมายเออไม่ใช่เราก็มีเป้าหมาย ความหมายที่จะเป็นฝันฝันที่ไม่เหมือน ฝัน ฝัน ฝันที่จะ ต้องเจ็บ มา เออ เออ เอาอีกแล้วแม่ สิตางมาอีกแล้ว แต่เอาจริงๆนะพอพี่แจ็คพูดแบบนี้เราก็สบายใจ แจ็คสกรีนเกอรีนแล้ว ไปแล้วสติแตกแล้วแม่ เรา ทำไมคะ ไม่ใช่ สกินแล้วพูดให้ มันถูกหน่อย ใช่ แจ็คแจ็คกะลีนสกรีนแล้ว เนี่ยรอ แก้